วันพรุ่งนี้เป็นเกมสำคัญมากๆนะครับคือเราไม่สามารถจะมีโจทย์อื่นได้นอกจากการบุกไปชนะสิงคโปร์เท่านั้นแล้วก็ไม่ใช่งานง่ายในเวลานี้ด้วยนะครับเพราะว่าสิงคโปร์หลังจากเปลี่ยนโค้ชมาเกมรับค่อนข้างจะดีนะครับแต่การเดินทางไปถึงทีมไทยก็ซ้อมค่อนข้างจะเข้มข้นเท่าที่จะทำได้นะครับบรรยากาศหลังจากที่เดินทางไปถึงนะครับ

ส่วนทีมไทยเดินทางหลังจากถึงสิงคโปร์ก็ฝึกซ้อมเลยนะครับ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สิงคโปร์นักเตะทุกคนร่างกายสมบูรณ์แล้วครับมาโน่ก็พยายามเน้นการขึ้นเกมเป็นหลักนะครับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลก็บอกว่าทุกคนก็ได้พักมาสองวันไม่ใช่เพียงแค่สิงคโปร์นะครับที่จะต้องโฟกัสเอาชนะหลังจากนี้ทุกทีมประมาทไม่ได้แต่ละทีมมีจุดเด่นและมีความสามารถต้องเตรียมความพร้อมส่วนนักเตะเองต้องทำหน้าที่ออกมาให้ดีที่สุดเพื่อได้ผลการแข่งขันที่ดีและคิดว่าต้อง